สามสองสอง สามสองสองนะครับมาติดต่อเรื่องอะไรครับ

ไม่ตอบผมผมก็ต้องทำตามหน้าที่อะคุณผู้ชาย
ผมจะได้ลงลงในหมายเหตุได้ถูกต้อง กูไม่ตอบมึงอะกูจะมาธุระอะไรเรื่องกูอะ มึงจะให้กูเข้า

บอกว่ามาติดต่อก็คือมาติดต่อครับ กูไม่ต้องบอกมาว่าติดต่ออะไรอะไม่เกี่ยวกัน ตกลงให้เข้าไหมเข้ากูได้จอดตรงนี้ ฮะ อ่าแล้วแต่คุณผู้ชายครับถ้า คุณผู้ชายคิดว่า

ผมไม่ได้ขึ้นมึงขึ้นกูอะไรเลยนะครับ

ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชายจะอยู่ไหนนะครับ
แต่ผมปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎระเบียบ

อะคุณผู้ชายคืนไปครับถ้าคุณผู้ชายจะไม่เข้านะครับ

อ้าวเข้าผมก็ถามนี่ไง

มึงจะเอาไงวะฮะ ฮะ มึงจะเอาไงเอายังไงอะก็ลงมาดิ ลงมา
มาติดต่อธุระโอเคผมก็ลงให้

กูดีกว่ามา

นักเลงจริงออกมาเจอผมเลยดีกว่ามาข้างนอกมา
เดี๋ยวมึงทั้งชุดอะเดี๋ยวมึงรอก่อน

ผมเรียกตำรวจ ผมแค่ถามคุณก็ตอบว่าเออโอเคผมมา ติดต่อ ผมบอกว่าไม่ต้องถาม
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ตอบอะมันเป็นหน้าที่พวกผมอะ
เออเกิดคุณวิ่งเข้าไปแล้วไปยิงลูกบ้านผมล่ะ
อะไร ผมแลกบัตรแล้วผมจะมาทำอะไรได้วะอยากจะรู้นะ
มันเป็นหน้าที่เปล่าคุณผู้ชายมาดูนี่นะครับ
เขาเขียนว่ามาติดต่อมาติดสายเคเบิ้ลมาทำอะไรเนี่ย
มันมีสติ๊กไว้หมดนะครับมันเป็นหน้าที่ของพวกผมที่ต้องทำ
แต่คุณผู้ชายไม่ควรที่จะมาด่าพ่อผมแบบนี้ เมื่อกี้ถาม เอางี้ด้วย
ไปสอนอกันดีกว่าไป ผมแลกบัตรหรือเปล่า เออ แลกแล้วจะถามทำไมอะ เดี๋ยว มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู กูต้องบอกมึงเหรอ แลกครับ ผมไม่ได้บอกว่าพี่ไม่ได้ แลก แต่ผมแค่ถามว่าพี่ มา ติดต่อเรื่องอะไรครับ

อ่ามันเป็นหน้าที่ของรปภครับ เออ มึงอย่าพุ่งมึงอย่าเรื่อง
เยอะ ผมไม่ได้เรื่องเยอะครับ ผมปฏิบัติตามหน้าที่ครับ มึงจะเอากูป่ะ โอ้พี่อย่า
ชื่อผมดิเชื่อผม ผมไม่ได้ใหญ่หรอกพี่แต่แต่ใหญ่ ทำไมมึงใหญ่มากเหรอ

คนเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แต่อย่าดีกว่าพี่ผม ผมปฏิบัติหน้าที่ผมทำมาหา
เรียบร้อย ไอ้เรื่องเยอะแลก

ถามทำไม พี่ว่ามาติดต่อเรื่องอะไรครับ ไอ้จะทุบ
แม่งหมดนี่เลย ดีเหรอ ทำไมอะ

ไม่ให้แลกบัตรจะมาถามหา

ตามตามระเบียบการนะครับ

คุณจะมาเรื่องอะไรก็แล้วแต่

กูมาทำธุระต้องบอกพวกมึงเลยเหรอว่ามึงมาทำ
อะไรอะ ฮะ เขารับสายแล้วครับเฮีย อาจารย์ในรถครับ ฮัลโหลเจ๋ว เออยามหมู่บ้านมันเป็นอะไรวะ ฮะ กูแลกบัตรแล้วมันถาม ว่า
ว่ากูมาธุระอะไร กูต้องรายงานเหรอกูมาทำอะไร

เออเนี่ยให้ด่าแม่งเลย

คุยแล้วมันจบหมดแล้ว
พวกมึงสี่ห้าตัวเดี๋ยวมึงเจอกูเลย
เออเนี่ยลูกน้องลายกูยาวกว่ามึงแล้ว

จะเอาไงอะ ฮะ มึงจะเอาไง ฮะเออ เดี๋ยว มึงเจอกูมันเป็นหน้าที่ครับพี่ ชาย

เดี๋ยวมึงเจอกูแลกไปเลยจดไว้ด้วย ไม่อันนี้ผมสอบถามนะครับคุณผู้ชาย ว่าคุณผู้ชายมา
กูมาธุระเป็นเรื่องส่วนตัวมึงมาถามกู
হ্যাঁ।

เออ แทกแม่งเลยเหรอ ผมเป็นเจ้าหน้าที่
สายตรวจผมทำตามหน้าที่ กูไม่สนใจใครเลยมันจะเป็นไม่สนใจหรอกไอ้ ผมไม่ได้เป็น นะครับ ไอ้เก๋กูจะเอาไงพวกมันวะ

เฮ้ย